ทวีไกรคุบคุ้นไหมฮะ

แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นที่อาจจะอายุน้อยหน่อย

เป็นพ่อครับเป็นพ่อของคุณปารีนา
นี่ไงฮะโจรแสบล้วงคองูเห่า
คุณพ่อปารีนาก็คือคุณทวีไกรคุบ

คุณเจอคุณทวีตอนหนุ่มแล้วเดี๋ยว

นายทวีไกรคุบครับพ่อของคุณเอ๋ปารีนานะครับ
พาทีมข่าวไปตรวจสอบที่บ้านพัก
ในเขาสนฟาร์มตะบนท่าเคยอำเภอสวนพึ่งจังหวัดราชบุรีครับ
นี่คือสภาพรถเมอร์ซีเดสนะฮะจอดอยู่ใต้ถุนบ้าน
คนร้ายมางัดกระโปรงหน้าโอ้โหงัดแบบจะงัดให้ออกอะ
เนี่ยครับฝั่งนี้เละเลยคือมีความพยายามจะเอาเครื่องยนต์
คุณทวีบอก แต่พอเอาไม่ได้ปั๊บไปเอาเครื่องยนต์รถไถแทนครับ
จอดห่างกันไปประมาณสักสิบเมตร คุณทวีเล่าให้ฟังบอกว่า
เขาไม่ได้นอนบ้านหลังนี้มาสองสามวันแล้วสองสามคืนแล้ว
จอดรถทิ้งเอาไว้กระทั่งเช้าเมื่อวานนี้ครับมีคนงานโทรมาบอกว่า
โอ้โหท่าน คนร้ายเข้ามางัดรถท่านแล้วนะท่านก็รีบมาดูครับ
ทวีเชื่อว่าผู้ก่อเหตุน่าจะมากันหลายคนแหละ
เพราะว่าเครื่องยนต์ของรถไถเนี่ยมันมีน้ำหนักมากนะก่อเหตุคนเดียวเนี่ยไปไม่รอดแน่นอน
ส่วนมูลค่าความเสียหายนะครับประเมินเอาไว้สัก สองแสนแปดหมื่น บาทได้
เรื่องต้นตำรวจเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุแล้วนะครับส่วนกล้องวงจรปิดรอบบ้าน
แม่มันเสียนะฮะคุณทวีบอกมันเสียทั้งหมดเลยแปดตัว
วันนั้นปกติใช้งานได้ดีแต่ดันมาเสียวันนี้ ก็เลยสั่งชุดสืบสวนนะครับ
สวนพึ่งนะครับเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียงหน่อย
เพื่อติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีครับ ค่ะ
คุณผู้ชม นี่อะไรล่ะคะ จำได้ใช่ไหม น้องโอลีฟ พลังจำได้ดิ
ตาลุกเลย โตเกียวเนยกรอบโนบรา เลยค่ะ เดี๋ยวพี่น่ะจำได้นิดเดียวเองจำรายละเอียดได้เยอะเลย
อันนี้เขาเน้นเรื่องดีเทลนะคะ